ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด
เพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ในเกมต่อชีวิต

หวังให้ทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวนะครับ
ครอบครัวที่จะมาต่อชีวิตในวันนี้นะครับ

ท่านเคยได้ยินคำโบราณที่บอกว่า

เพราะเขาทำงานเรียกกันว่า
เสื้อที่ใส่ เปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อไม่มีวันแห้ง
เขาทำงานหามรุ่งหามค่ำ
ทำจนขนาดว่าตัวเองบาดเจ็บก็หยุดไม่ได้

แดดจะออกก็หยุดทำงานไม่ได้
ไม่ใช่เพียงเพื่อตัวเองเท่านั้น
แต่เพราะว่ายังมีอีกหลายปากท้องในครอบครัวครับ
ชมภาพเรื่องราวชีวิตพร้อมกันเลยครับ
บัวลอย
เขาก็บ่นปวดหลังปวดเอว
เวลาที่เราปวดเราเจ็บเราเหนื่อยค่ะ ปวด
ปวดหนักอะปวดแบบบางทีปวดเหมือนหลังเราจะขาด
กับร่างกายตอนนี้เราก็คิดว่า
เป็นขนาดไหนเราก็ต้องทำ

Mẹ! Ơi! Ơi, lên đây ơi!

ชื่อบัวลอยจันเกิดค่ะ อายุ สามสิบเก้า ปี ชื่อเล่นชื่อลอยค่ะ
ปัจจุบันทำอาชีพรับจ้างทั่วไปค่ะ เรารับจ้างทุกอย่างที่มีคนมาจ้างค่ะ
ก็มาเจอกับแฟนที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ผมชื่อติ่ง อายุ สี่สิบห้า ปี อาชีพรับจ้างทั่วไปครับ
อยู่กินกับแฟนมา สิบสี่ สิบห้า ปีแล้วครับ
มีลูกด้วยกันสองคน คนโตชื่อติม คนเล็กชื่อโตครับ
ก่อนที่จะเป็นหนี้อยากทำมันครับแล้วก็กู้เงินกองทุนมาเพิ่ม
มาทำลงทุนทำมันเช่าที่เขาทำ
ที่สิบไร่ไร่ละพันสองตอนนั้นเรากู้เงินกองทุนเพิ่มมาเป็นหมื่นแปด

ทำทุกอย่างค่ะก็ไปหางานทุกอย่างทำเพื่อให้ได้เงินมาใช้หนี้เขา
จนไม่มีงานทำอะไม่มีเราก็เลยไปกู้หนี้มาใช้หนี้ค่ะ จากเมื่อก่อนเคยกินอิ่มนอนหลับ
มันก็ไม่ค่อยได้กินเหมือนที่เร็วๆมา
แล้วรายได้ที่เราได้ก็อาจจะไม่พอจุนเจือครอบครัว
เพราะว่าส่วนหนึ่งเราก็ต้องแบ่งไปให้พ่อกับแม่ค่ะ
เพราะว่าพ่อกับแม่ก็แก่แล้ว

เราทำงานหนักถึงหนักมาก
เราทำทุกอย่างที่มีคนจ้างเราไปทำ
ฝนตกฟ้าร้องเราก็ทำ

เขาก็ทำงานหนักเหมือนผู้ชายนะครับ
เก็บหัวมันโยนหัวมันเข้ากองเข้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตัดไม้ยูคาต้องวิทย์ไม้
เมื่อสามปีที่แล้วครับมีเกิดอุบัติเหตุ
ไปกับแฟนทำงานตามปกติค่ะ
ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เราจะเตรียมปลูกมัน
เถ้าแก่ก็จ้างไปหว่านขี้ไก่

เราก็พี่ไก่ไปหวานแล้วเขาก็ไถ
ไถแล้วเขาก็ยกร่องปลูกมันเงี้ยค่ะ
ผมคนขับรถเขาก็นั่งบานขี้ไก่เป็นปกติ
พอขี้ไก่หมดผมก็มาตักถอยหลังตัก

ตกลงไปหลังก็ไปกระแทกกับกระแตะรถไถค่ะ
ก็หลังก็เจ็บค่ะ
รู้สึกปวดซี่โครง
หลังจากที่ตกรถไถค่ะมันก็ส่งผลต่อการทำงาน
เราก็ปวดหลังค่ะปวดซี่โครง
ทุกเช้าของเราก็มาหุงหาเตรียมไปทำงานเนี่ยค่ะ
แล้วเราก็ปวดปวดหลังค่ะ
ปวดหนักมากจนเราห่อข้าวเสร็จเราก็มานอนอยู่ตรงเนี้ย
ก็กินยาพาราเข้าไปสองเม็ดพักหนึ่งก็ลุกขึ้นมาทำงานอีก
ไปทำงาน แล้วก็ไปปวดกลางไร่ค่ะ

ปวดหนักอะปวดแบบบางทีปวดเหมือนหลังเราจะขาด

เป็นขนาดไหนเราก็ต้องทำค่ะ
ปวดมาสามปีสี่ปีค่ะ
ไม่เคยไปหาหมอโรงพยาบาล เพราะเราก็ไม่ค่อยมีเงิน

คือแฟนต้องทำงานคนเดียวใช่ไหม

พ่อแม่ก็ออกไปทำงานทุกวันค่ะ

เราต้องไปทำงานใช้หนี้

ถ้าวันไหนที่เราไม่ทำเราก็ไม่มีเงิน
ผมคิดว่าพ่อแม่ผมทำงานหนักมากเลยครับ
ถึงแม้เราจะจะปวดจะเจ็บจะ

ก็คือคิดเสมอว่าถ้าเกิดตัวเองจะเป็นอะไรไป

บัวลอยเขาสู้ทุกอย่างเรื่องงานเรื่องการเขาเก่ง
ถ้าบัวลอยเป็นอะไรไปก็ไม่รู้จะอยู่แบบไหนแล้วตอนนี้
ไปหาหมอก็มีแต่บัวลอยเขาพาไป
บัวลอยเขาเป็นคนมาหากินดี
หัวเล่าหัวแรงเลยแหละบัวลอยอะ

ผมทำคนเดียวมันก็ไม่พอจะใช้หนี้ใช้สิน
หรือใช้ในชีวิตประจำวัน
ยิ่งมาช่วงหลังนี่เราทำงานไม่ค่อยไหว
ภาระหนี้สินมันก็ไม่ลดลง
มาหากินได้แปดเก้าปีแล้วครับช่วง
ผมจึงตัดสินใจเอารถคันนี้ไปเข้าไฟแนนซ์
เพราะไปส่งค่าเทอมลูก
ซื้อเสื้อผ้าชุดนักเรียนให้ลูก

บางครั้งที่เราต้องออกไปทำงานไกล

เราก็ไม่มีรายได้มาจุนเจือครอบครัวอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้ไม่รู้ว่าผมจะหาเงินทันส่งไฟแนนซ์หรือเปล่า
ถ้าไม่ทันเขาก็จะหยุด
ถ้ารถคันนี้ถูกยึดครอบครัวผมคงจะลำบากมากกว่าเก่าครับ
ถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่งเราอยากไปลงทุนทำผัก

อยากมีอาชีพเป็นของตัวเองค่ะ
เพราะร่างกายเราก็ไม่ค่อยแข็งแรงแล้ว
เราทำงานหนักก็ไม่ค่อยไหวค่ะ

ที่เราสามารถจะเบาบางหนี้ลงได้
เพราะว่าเราก็อยากมีเงินเก็บไว้ให้ลูกเรียนสักก้อนหนึ่ง
แล้วนี่ก็คือเหตุผลนะครับที่ผู้หญิงที่ชื่อว่าบัวลอย
ทำไมถึงต้องทำงานแบบอาบเหงื่อต่างน้ำ

เพราะมีอีกหลายชีวิตเหลือเกินครับ

ครอบครัวของพี่บัวลอยจากฉะเชิงเซาอยู่ที่นี่แล้วครับ

สวัสดีครับพี่ตู่

สวัสดีลูก
จริงแล้วบ้านเราอยู่กันกี่คนนะครับพี่บัวลอย

แต่คุณแม่นี่ก็จะอยู่บ้านใกล้ใช่ไหมครับ
แต่เราก็จะดูแลแม่ด้วยค่ะ
เหนื่อยไหมเห็นบอกว่าทำงานอะไรก็หยุดกันไม่ได้เลยอะครับ
เคยเจอกับคำว่าสบายบ้างไหม?

แล้วที่เห็นว่าเกิดอุบัติเหตุนั่นก็คือการตกรถ

ก็ซี่โครงข้างนี้มันก็จะผิดรูป
หมอก็เอ็กซาเรย์หมอบอกว่า ไม่เป็นอะไรกระดูกไม่หัก
คุณหมอก็ให้ยามามาทานที่บ้านค่ะ
แล้วจากวันนั้นคือไปรักษาแค่นั้น
พอหมอสรุปมาว่าไม่ได้เป็นอะไรมากก็ได้ยามาทานแค่นั้น

มาพักอยู่ได้ไม่ถึงอาทิตย์ก็ไปทำงาน

เห็นบอกว่ามีอยู่ครั้งนึงอะพี่พี่บัวลอย
เวลาที่เราปวดทานยาเป็นยาแก้ปวดเนี่ยเหรอ

ก็ซื้อเอาซื้อตามร้านค้า
จริงเวลาถ้าเกิดว่าไปมันปวดจัด
บางทีไม่ได้พกยาไปใครมียาติดมาก็ขอกินแก้ปวดอย่างนี้
เคยขอเขากินแล้วเราก็แพ้ยาค่ะ
อาเจียนทั้งถ่ายเราก็วิ่งเข้าป่า
เราก็เกรงใจเพื่อนร่วมงานเราก็วิ่งออกมาทำงาน
เราก็เวียนหัวเราก็ฝืนมาทำงาน

เวียนหัวด้วย ถ่ายท้องด้วย ใช่ค่ะ
คือทำงานไปวิ่งไปเข้าป่าถ่ายเสร็จออกมาทำงาน
เกือบตายวันนั้นก็ฝืนทำจนจนงานเสร็จนะคะ

ถ้าไม่ใช่ที่หมอจริงเลยก็ไม่สมควรนะฮะ
ซื้อทานก็ไม่ได้มันอันตรายนะ
แล้วมันมีผลระยะยาวนะครับ
พี่บัวลอยกินยาเนี่ยจริงแล้วเคยเคยปวดจะจัดเลย

ก็วันหนึ่งบางทีเราก็กินถึงแปดเม็ดก็มี

ถ้าปวดปั๊บก็คือกิน ไม่ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องเนอะ ค่ะ
ไม่ค่ะ เราไม่มี
ไม่ผิดจ้ะ

ข้าวปลาที่จะกินเข้าไปก็ยังจะแย่แล้วทุกวันนี้
แม่ก็เดินไม่แข็งแรง แล้วก็เดินไม่แข็งแรง
ข่า พอโรคหัวเข่าเสื่อมมาหาหม
คืออย่างที่บอกเอาไว้ว่าครอบครัวเนี่ยอยู่กันอย่างใช้จ่ายก็กระเม็ดกระแหม่กันเต็มที
จะใช้อะไรไปแต่ละบาทแต่ละสลึงนี่คือมีค่าหมด
ถึงได้บอกว่าพี่บัวลอยถึงได้ตัดสินใจว่าไม่มีโอกาสได้ไปหาหมอ
ติ่งจ๋า สงสารผู้หญิงคนนี้มากไหม?

เขาเป็นคนแบบไหนครับพี่ติ่งผู้หญิงคนนี้
ก็เป็นคนดีครับเป็นคนสู้ชีวิต
ทำทุกอย่าง ที่เขามาจ้างมา คือว่าช่วยผมทุกอย่างนะครับ

ติ่งจ๋าพี่ติ่งเนี่ยจริงแล้วอยากไปตั้งตัวก็เลยไปกู้เงินมา

ปีแรกไม่ได้เช่าเท่าแก่ให้ทำหน่อยนึงครับ
แต่ว่าเราก็เอาเงินมาลงทุน
กับการค่ารถไถค่าแขกค่าอะไรอย่างนี้ค่ะ

โถพ่อคุณสาธุขอบพระคุณด้วยนะ

มากครับที่ให้โอกาสผมช่วยเหลือผมมาตลอด
ผมจะไม่ลืมเลยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ไม่ได้ลาบลื่นอย่างที่เห็นเลย
พอลงมือทำไปแล้วผลเป็นยังไงพี่ติ่ง
พอปีต่อมาน้ำท่วมราคามันก็ตกต่ำครับ

หาจากหาเจ้านู้นมาอุดเจ้านี้ครับ

เจ้าแรกเนี่ยคือแปดพันและเจ้าที่หนึ่ง
พอไม่มีเงินให้ปั๊บขาดทุนด้วยอะไรด้วย
กู้เจ้าใหม่มาเจ้าที่สอง

แล้วปัจจุบันนี้มีเจ้าหนี้กี่ลายแล้วครับ

หามาใช้ไปหามาใช้ไป

แล้วก็ทำได้มาก็ต้องไปใช้หนี้อย่างนี้เหรอ

หนี้ตอนนี้เท่าไหร่ครับ

ไม่รู้ว่าจะไปกู้ที่ไหนมาใช้หนี้

สุดท้ายมีเครื่องไม้เครื่องมือ
นั่นก็คือของที่ทำมาหากิน

ไปเข้าไฟแนนซ์

ถ้าเราไม่ส่งเขาอีกเขาก็จะมายึดค่ะ

แต่ถ้าไม่มีก็คือเดินกันอ่วมอรไทยเลยว่างั้น

เป็นเด็กดีว่านอนสอนง่ายไหม?

ที่สองที่หนึ่งที่สาม
จะอยู่อย่างนี้

แม่จะไปทำอะไรหนักยังไงเขาก็ทำเหมือนแม่ทำ

หนูก็ทำงานเสริมหารายได้พิเศษช่วยพ่อแม่ด้วยเหรอลูก
ก็รับข้าวจากป้าไปขายที่โรงเรียนค่ะ
อย่างนี้เหรอ อย่างถ้าสมมุติว่าหนูได้เงินมายี่สิบบาทหนูเอาไปทำอะไรลูก ค่ะ
หนูก็เก็บไว้ค่ะ บางวันก็ถ้ามีรายงานมาก็จะเอาตังค์ตรงนี้ไปซื้อของมาทำ
ก็คือได้ไม่ต้องรบกวนคุณพ่อและคุณแม่ หาเงินเรียนเองโถแม่คุณลูกเอ้ย ภูมิใจในตัวเขาไหมครับ
ไม่อยากจะให้แม่ทำงานเยอะ อยากให้แม่พักผ่อนบ้าง
ยายจ๋า ลูกสาวคนนี้เป็นคนยังไงอะจ๊ะยาย
เป็นคนดี เขาทำงานมาตั้งแต่เล็กๆเลย
เขาไม่เคยขอตังค์พ่อแม่เขารับจ้างทำเอาเองครับ

เช้าเย็นมาเขาก็ไปดูไปแลอยู่นั่นแหละ
เขาก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของยายเลยเนอะ

ทุกอย่างเลยยายห่วงอะไรเขามากที่สุดครับ
ห่วงว่าลูกเขาไม่มีเงินให้ลูกเขาเรียน
กลัวลูกก็เรียนไม่จบ

กลัวลูกก็เรียนไม่จบ
พี่บัลลอยถ้าเผื่อว่าวันนี้เราได้ทุนก้อนหนึ่งนี่นะครับ
บัวลอยถ้าเผื่อว่าวันนี้เราได้ทุนก้อนหนึ่งเนี่ยนะครับ
ที่จะไปต่อชีวิตเนี่ยพี่ตั้งใจว่าจะไปทำอะไรครับ

พวกแตงกวาถั่วฝักยาวบวบงูอะไรอย่างนี้

วันหนึ่งที่เราไม่มีเงินเนี่ยเราก็ยังมีผักไว้ให้ลูกกิน
อย่างนี้ค่ะ ค่ะ ดีครับเห็นด้วย

นี้ขอให้ได้ทุนไปต่อชีวิตนะครับ
แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะ

จ๋าแม่มีลูกหลานที่ดีนะ

ติ่งด้วยนะเป็นกำลังใจให้นะครับ คุณผู้ชมครับ
คำว่าหนี้สินคงไม่มีใครและไม่มีครอบครัวไหนที่อยากจะมีนะครับเรามาเอา
ใจช่วยครอบครัวของพี่บัวรอยจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับกับการตอบคำถามเพียงสี่ข้อว่าจะสามารถ
เรามีส่วนร่วมของครอบครัวด้วยนะลูก
หนึ่งนี่คือได้เงินแสนกลับบ้านแล้วนะเรามีส่วนร่วมของครอบครัวด้วยนะลูก
ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนทำพลาดปั๊บเนี่ย
เขาจะไล่เราออกจากบ้านเลยทันที
เคยเปิดสมุดพกของลูกดูบ้างไหมครับ